คุณผู้ชมครับ เราติดตามกันต่อนะครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องการสร้างอาชีพสร้างรายได้

อยากได้รายได้สัก ห้าหมื่น บาทต่อเดือนไหมครับ?

โดยเฉพาะ ไม่ต้องเร่งรีบเรื่องของเวลา
จะว่าไปคล้ายๆกับอาชีพอิสระฟรีแลนซ์

ติดตามเรื่องนี้จากรายงานโดยคุณมาสิรีกล่อมแก้วครับ

เพิ่มแต่ หกพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด วิวในเวลาเพียงหนึ่งเดือน

และแชร์ข้อมูลที่ตรงใจแฟนเพจ
ลักษณะงานของมันคือการ
วางแผนในการทำงานให้กับลูกค้า

เราจะจับ product เนี้ยมาขายให้ target เนี้ย
ถูกต้องหรือเปล่าเหมาะสมหรือเปล่า

นุภาพยึดอาชีพฟรีแลนซ์มานานกว่า สี่ ปีตั้งแต่เรียนจบ
ก่อนจะหันมารับงานการตลาดดิจิทัล
หลังกระแสการทำธุรกิจผ่านโลกออนไลน์เริ่มมาแรง
อนุภาพทำการตลาดให้กว่า สิบ ธุรกิจ
สร้างรายได้กว่า ห้าหมื่น บาทต่อเดือนค่ะ

ใช้คือใช้คือใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ไม่ใช่แบบใช้แค่ห้าสิบหรือเจ็ดสิบไม่ใช่

เพราะว่าหนึ่งคนเรามาเล่นโซเชียลเยอะมาก
ทุกวันนี้ทางเล่นทางด้านออนไลน์เยอะมาก
สารในการส่งออกไป ก็ต้องทางเนี้ย เยอะที่สุดถูกปะ
แต่สื่อยังไงให้เขาได้รับผลตอบรับ
อาชีพนี้แม้จะทำงานง่ายได้เงินดี

เด็กจบใหม่ที่กำลังก้าวเข้ามาเนี่ย

ถ้าถามว่า เราต้องเรียนรู้ด้วยงานด้วยตัวเองเยอะมาก

แต่อนุภาพก็พร้อมยอมบริหารจัดการเวลาในการทำงานประจำในบริษัทเอกชน
เนื่องจากมองว่าหากได้มีโอกาสทำงานรูปแบบนี้เร็ว
และได้สร้างการตลาดให้กับธุรกิจที่หลากหลาย
ก็จะเป็นการพัฒนาศักยภาพของตนเอง
และยิ่งทำให้ได้เปรียบคู่แข่งในวงการ
เพราะจะทำให้รู้ว่าควรใช้เครื่องมือใดกับธุรกิจอะไร
และแต่ละธุรกิจก็มีกลยุทธ์ที่แตกต่างกันออกไปค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน